นี่ครับคุณผู้ชมไปดูภาพนี้เห็นไหมฮะ
คือน้ำมันมาแดงแบบนี้นะครับอยู่ในพัทธลุงอะ
คือน้ำจากเทือกเขาบรรทัศน์นะครับไหลลงมาดูสิ
คือพอเห็นคนแล้วตกใจเลยค่ะนี่สูงขนาดนี้แล้วบ้านยังไงคะเนี่ย
ใช่ครับต้องบอกอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น
มันเกิดจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศด้วยนะ
โลกร้อนอะไรต่างนี่แหละแต่ว่ามันก็ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยเหมือนกัน
แต่ครั้งนี้ก็หนักเหมือนกันโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอป่าบอนครับน้ำหลากเข้ามาครับ
ตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมา พอรุ่งเช้าเนี่ยโอ้โหชาวบ้านไปสำรวจ
โอ้โหรถกระจมเห็นไหมหลังคารถอะครับ
โอ้โหที่เห็นลิฟต์คือรถค่ะ
ใช่รถเก๋งจอดอยู่โอ้โหมิดหลังคาชาวบ้านเดินก็ถึงหน้าอกแล้วอะครับ
นะฮะโอ้โหบางจุดก็มิดหัวไปแล้วโอ้โหรถคันนี้เสียดายจัง
พัทลุงเจอหนักจริงอันนี้คือน้ำจากเทือกเขาบรรทัศน์

ส่วนที่พื้นที่ของอำเภอตะโหมดครับชาวบ้านเดือดร้อนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือน นะครับ
น้ำสูงห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะฮะ
ขณะเดียวกันก็มีน้ำที่ไหลบ่าออกมาจากลำคลองท่วมผิวการจราจรอย่างที่เห็นเลย
บางส่วนก็ไหลเข้าบ้านกันไปชาวบ้านก็ต้องพยายามหากระสอบทรายไปปิดกั้นเอาไว้
เพราะบางทีรถขับผ่านมาน้ำมันก็กระเด็นเข้าไป พัดเข้าไปอยากจะให้ขับช้าๆกันหน่อยนะครับ
เขามีชาวบ้านเปิดร้านกาแฟนี่ฮะ เปิดกาแฟกาแฟชงชาชงอะไรขาย
อยากจะให้ดูนะและอุทาหรณ์เลยพื้นที่น้ำท่วมขับรถช้าหน่อย
เพราะมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ โอ้โหนี่
ค่ะก็ต้องตะโกนต่อว่าอย่างนี้แหละเนาะ

ใช่เพราะว่าตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่า
พื้นที่ตรงนี้เขาเหมือนกับติดป้ายไว้ว่าห้ามรถแล่นเข้ามา

ตรงบาร์กาแฟเขาไม่ได้พังเสียหายไปด้วย

ฝ่ามาอย่างที่คุณกระเด็นบอกว่าเขามีป้ายห้ามเข้าอยู่แล้ว
แต่กระบะฝืนเข้าไปเพราะทางเขาปิดไง
ข้าวของพังกระถางต้นไม้ก็ล้มแบบนี้
ก็เลยแบบโมโหนิดนึงก็ตะโกนแต่ก็ไม่ได้เป็นผลอะไรนะครับ
ก็เลยฝากบอกนะขับรถช้าพื้นที่น้ำท่วมเห็นใจชาวบ้านที่อยู่ริมถนนที่มันน้ำท่วมบ้าง
ให้กำลังใจทุกท่านที่เผชิญกับน้ำท่วมอยู่ในตอนนี้ด้วยนะคะทางภาคใต้เนี่ยค่ะ